ด้านหลังของเรานี้ โอ้ย ให้ดูฮะ ถึง แล้วข่าวนี้
ถึงเวลาข่าวนี้แล้วค่ะเรื่องของเสียชัดสายเปย์
ที่ผ่านมาเนี่ยเราก็จะตามข่าวเสียชัดมาตลอดใช่ไหม ใช่
ดูสิแทนที่จะสนุกเสียชัดบอกว่า
มันเกิดอะไรขึ้นคุณผู้ชมฟังข่าวนี้กันดีกว่า
เพราะว่าทางเสียชัดหรือว่านายธนสิทธิ์สุขเกตเนี่ยนะคะ
เสียชัดโทรหานักข่าวเลยนะบอกว่านักข่าวนักข่าวมาทำข่าวหน่อย
ผมโดนอีกแล้วผมโดนอีกแล้ว
ทีแรกเราก็แบบอ้าวเสียชัดเสียชัดมีบทเรียนมานานแล้วนะ
มีแบบประสบการณ์มาเยอะแล้วนะจะโดนอะไรอีก
คราวนี้ก็เลยไปหานี่ไปถึงที่นี่เลยค่ะร้านขายหน่อกล้วย
อยากรู้เหลือเกินว่าเสียชัดโดนอะไรรอบนี้
ร้านของเสียชัดเนี่ยอยู่ริมถนนสายพหลโยธินนะในที่

เสียชัดบอกว่าคราวนี้ผมเสียท่าให้กับผู้หญิงหน้าตาดีคนนึงนะ
เฟซบุ๊กเขาใช้ชื่อนี้มะนิลา
แล้วก่อนหน้านั้นเนี่ยเฟซบุ๊กนี้นะ
มา add friend มาขอเป็นเพื่อนใน เฟซบุ๊กหลายเดือนละ ครับ
ผมไม่รับผมไม่กดรับเป็นเพื่อน
เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานึกครึ้มยังไงก็ไม่รู้
เสียชัดเนี่ยกดรับเป็นเพื่อนในเฟซบุ๊ก

ผู้หญิงคนนั้นเนี่ยทักแชทมา

แล้วก็ถามว่าไอ้ที่คุยยังไงนี่เสียชัดนะนะ

ว่าตอนแรกคุยธรรมดาเลย

ก็เนี่ยดูทักคุยปกติจนมา

เขาทักแชทมากลางดึกแล้วสิ่งที่ถาม
ก็มีฝันดีใช่ไหม ถามแบบเล่นไลน์ไหม อ่า
ทีนี้นี่นอนหรือยังคะ

ก็นี่ไงนี่คุณผู้ชมเห็นไหม พี่อยาก ดูน้องโป๊ไหมคะอืม อุ๊ย
น้องมีอารมณ์แล้วก็มีการถ่ายรูปมา
เป็นผู้หญิงหน้าตาดีอยู่ในชุดนอน
แล้วลักษณะท่าทางนอนมันก็เป็นแบบเออเซ็กซี่อะค่ะ
แล้วก็พิมพ์ข้อความว่าข้างล่างต่ออยู่ขอบจอทีวีเลย
พี่ไม่มีอารมณ์เหรอคะเออ น้องมีอารมณ์อยากเสร็จ เออ
เนี่ยช่วยน้องหน่อยได้ไหมคะ
อันนี้ตอนนี้ยังเป็นแชทที่แบบ
หนักซ้ายอยู่ เสียเสียชัดอ่านแล้วก็คงคิดอยู่ว่าเอ้ย หนักซ้าย

ชัดน่าจะประเมินสถานการณ์อยู่
เพราะว่าเพิ่งกลับมาจากงานสังสรรค์
เสียชัดบอกมึนเมานิดนึงเจอเจอแชทแบบนี้นะ

เคลิ้มกับคำพูดเชิญชวนชักชวน

ก็เลยวีดีโอคอลคุยกันนะ

ผู้หญิงเนี่ยถึงขั้นเปลื้องผ้าให้เห็น

รูดมือถือดูคลิปของผู้หญิง
แล้วก็สำเร็จความไคร่

จากนั้นไม่นานครับฝ่ายที่อ้างตัวเป็นผู้หญิง

เสียชัดบอกว่าน้ำเสียงคล้ายกับสาวประเภทสองครับ อ้าว

เมื่อสักครู่ที่คอกันที่คอเสียวกัน
หนูแคปเป็นภาพนิ่งและวีดีโอไว้แล้ว เออ

แล้วก็ถามเสียชัดจะให้ลบคลิปหรือเปล่า

พอถามว่าเครียดไหมกลัวคลิปจะหลุดออกไปหรือเปล่า

ชัดบอกก็ไม่ได้ใส่ใจอะไรไม่เครียดด้วย
ถือว่าเป็นเรื่องธรรมชาติของผู้ชายฟังจากปากเสี่ยชัดเองครับ
ก็คือเขาเปิดของเขาให้ดูเล่นให้ดูทางขานู่นนั่นหนูจะเสร็จแล้วอ่า
ดูของพี่หน่อยหนูก็จะเสร็จแล้วอะไรประมาณนี้
พี่แล้วพี่ได้ได้แก้เขาดูไหม ก็เห็น เขา
แวมแวม ถามว่าผมว่ามีอารมณ์ไหมก็มีอารมณ์นิดหน่อยนะ
ยอมรับลูกผู้ชายอะลูกผู้ชายมันไม่ได้เสียหายอะไร
ถามว่าเครียดไหมมันก็ไม่ได้เครียดอะไรมากมายมันก็ธรรมชาติอยู่แล้วนะ
เสียชัดเสียชัด บอกแบบนี้แล้ว ทางกฎหมายเลยถามไงว่า อ่า
เอาจริงเสียชัดจะทำอะไรต่อไหมหลังจากนี้
คือเสียชัดเขาก็บอกนะคะบอกว่าเอาจริงนะผมไม่ได้ดำเนินคดีอะไรหรอก
แล้วฝ่ายนั้นเขาก็อยากได้ตังค์ซึ่งสุดท้ายเสียชัดโอนไหม
เพราะว่าที่ผ่านมาเราก็ดูข่าวเสียชัดสายเปย์ใช่ป่ะ
แต่รอบนี้เสียชัดไม่ได้โอน บล็อกไลน์ไปแล้ว
บล็อกเฟซบุ๊กไปแล้วด้วย เสี่ยชัดบอกว่าอยากให้เรื่องนี้เป็นอุทาหรณ์ อืม
ใครที่แบบมีข้อความแปลกทักมาบางทีต้องดูให้ดี

แล้วมันจะเลือกเหยื่อแหละเลือกคนที่มีชื่อเสียง
เลือกคนดัง ผมเนี่ยก็มี มีหมายถึงแบบสวยเซ็กซี่มาขอ add friend เป็นเพื่อน
วิธีการคือกดเข้าไปดูครับไอ้คนสวยขนาดนี้มันจะมาแอดผม
เข้าไปดูเนื้อหาไม่มีอะไรก็มีเขาแต่งตัวโป๊วับวับแวมแวม
เพื่อจะดึงดูดให้เรากดรับพอกดรับคราวนี้เขาก็จะทักมา
ทักมาก็จะส่งรูปวับแวมมาแล้วก็ชวนคุยแบบจะให้คุยแบบของเสียชัดนี่แหละ
แล้วก็จะถูกแบล็คเมลในที่สุด
หรือว่าดูไม่ค่อยมีความเคลื่อนไหวหรือโพสต์อะไรที่มันดูน่าสงสัยว่าจะไม่ใช่ตัวเขาเองนะ
ครับเข้าไปดูเขาก่อนก่อนจะรับแอดใครนะฮะ